พี่อิงพี่อ่ำมากันครบเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปเจอพี่สุกัญญามิเกลนะคะตกโอตกใจ
ค่ะเพราะว่าจริงพี่เขาแต่งงานไปแล้วแล้วก็ลูกชายโตแล้ว

ล่าสุดจะแต่งงานแล้วแต่กับผู้หญิงด้วยกัน นะคะ ค่ะ
แล้วก็ยอมรับตรงว่าเป็นเลสเบียนคุณผู้ชม

เปิดใจเรื่องนี้เรียกว่าฮือหานี่แฟนค่ะ
ชื่อพี่จอมนะคะไปฟังเลยค่ะ
มีเรื่องมีราวที่เราจะต้องมาใช้ชีวิตอยู่
ในบ้านหลังเดียวกันในสถานะเพื่อน

หลายคนเขาก็บอกนะเดี๋ยวมันก็ไม่รอดหรอก

เราตามหาคนที่เราไว้ใจที่สุดครับ
เราไม่ได้ตามหาเช็คที่ที่ดีที่สุดครับ
เราบอกลูกคนแรกเลยครับในการที่เราเป็นเพศ
สาม เขาเข้าใจยอมรับได้ดี

แม้แต่ตัวลูกเองเมื่อลูกโตขึ้นลูกจะเป็นอะไรก็ได้
มามี่สนใจแค่ว่าหนูเป็นคนดีหรือเปล่า